ที่เชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวสำคัญ
แต่ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
รถแดงเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่ไม่ได้วิ่งเลยนะคะ
จอดอยู่นิ่งเลยนะคะและคนขับคนหนึ่งค่ะ
อายุหกสิบสี่ปีคุณลุงท่านนี้บอกว่าได้รับผลกระทบมาก
เลี้ยงตัวเองเนี่ยตอนนี้ยังไม่รอดเลยแต่ตอนนี้มีสุนัขอยู่แปดตัว
เป็นห่วงมากไม่มีเงินซื้ออาหารให้สุนัขกินแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เลยวอนขอคนใจบุญมีใครอยากรับชิสุรับพุดเดิ้ลไปเลี้ยงบ้างไหม
คือค่าใช้จ่ายสุนัขมันไม่ใช่น้อยนะคุณเยอะนะ
โพสต์เรื่องราวของนายสมชายแซ่ตั้นนะคะอายุหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตคนขับรถสี่ล้อแดงสี่ล้อแดง
เป็นรถรับส่งนักท่องเที่ยวที่ดอยสุเทพ
ได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะตกงานเป็นปีแล้วไม่มีรายได้
ตอนนี้คืนรถให้กับเจ้าของไปแล้วนะคะ
อนผู้ใจบุญรับเลี้ยงสุนัขของเขาหน่อยมีตั้งแปดตัว
เป็นพันธิสุผสมพุดเดิ้ลเป็นพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อายุสี่ปีสองตัวและรุ่นลูกสิบเดือนอีกหกตัวเนี่ยค่ะ

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านเอื้ออาทรสันกำแพงค่ะ
พบกับคุณลุงสมชายคุณลุงเล่าว่าทุกวันนี้
อาศัยอยู่กับสุนัขนี่แหละนะคะเจ้าโชคเจ้าตัง
แล้วเจ้าโชคเจ้าตังเขาก็เป็นแฟนกัน

ตกงานค่ะตอนนี้ไม่มีเงินเลี้ยงแล้ว
แต่ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
หวังว่าโลกโซเชียลมีเดียจะหาผู้ใจบุญรับไปเลี้ยงนะคะ

ยังไม่มีคนมารับแต่เอาอาหารมาให้

คุณลุงจะได้เลี้ยงมันไปอีกนะคะ

อาหารสุนัขนี่ให้สุนัขนะแต่ข้าวสารอาหารแห้งมาให้คุณลุง
แล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคนขับสี่ล้อแดงรายอื่นที่เอารถมาคืน
สหกรณ์นครลานนาเดินรถจำกัด
มีการจอดรถทิ้งไว้เกือบห้าสิบคัน
จากเดิมที่มีสมาชิกประมาณ สองพัน คน
แต่ตอนนี้รถต้องถูกไฟแนนซ์ยึดกลับไปนะคะสามร้อยคัน

ประคองกันต่อไปค่ะเพราะไม่มีทางเลือกอื่น
อยากให้รัฐบาลคุณลุงบอกว่าแก้ไขปัญหาให้เร็วหน่อย

ที่พอมีกำลังคนที่พอมีเงินเขาก็หยุดอยู่บ้านเขากลัวเนาะแต่คนที่ไม่
มีทางเลือกจริงๆนะที่ไปวิ่งในประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีทางเลือกเพราะว่า ทุกคนเรามันต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายเนาะมันก็ต้องหาตังค์เพื่อ ไป ดำรงชีพในครอบครัวครับ
การท่องเที่ยวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อน

พอการท่องเที่ยวไม่มีแบบนี้ค่ะ